จบ วันนี้เจอไม่จ่ายจบเลยนะเรื่องราววันนี้เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ที่พูดถึงกันเยอะ
ก็สืบเนื่องจากบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนได้ออกหนังสือ
เกี่ยวกับเรื่องของ ประกันภัยโควิดเนี่ยขอยกเลิกประกันภัย
โอ้โหวันนี้เป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมากนะคะ ใช่คนก็บอกอุ้ย
ยกเลิกได้ด้วยเหรออืมคือสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ย
เขามีใบแถลงการออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกว่า
หลังจากการระบาดของโควิดเนี่ยสถานการณ์มันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูง จึงนับเป็นภาวะวิกฤต
ด้านสาธารณสุขในระดับที่ท้าทายจนไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า
สถานการณ์จะพัฒนาไปสู่จุดใด จึงส่งผลให้สินมั่นคงประกันภัย
ต้องบริหารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพและจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิก
กรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาแบบเจอจ่ายจบหรือโควิด
ส่วนหลักเกณฑ์เนี่ยก็คือเดี๋ยวเขาจะมีหนังสือไปนะ
แล้วเมื่อได้รับหนังสือไปแล้วครบกำหนดสามสิบวันตามที่ส่งหนังสือไปเนี่ย
ก็ถือว่าเลิกกันไปนะประกันที่ทำเอาไว้แล้วก็จะชดใช้คืนค่าเบี้ยประกันภัยให้
หลังจากที่มีผลยกเลิกกรมทันในกำหนดภายในสิบห้าวันนี่นะฮะ
อันนี้สิ่งที่เขาชี้แจงออกมาค่ะก็สรุปง่ายง่ายคือก็มองว่าสถานการณ์มันแบบ
โอ้โหมันติดมากขึ้นทุกวันทุกวันวันละเกือบหมื่นอะ
จนตอนนี้ต้องขอยกเลิกการเอาประกันภัยแบบเจอจ่ายจบก็แล้วกันที่ทำกันไว้
คนเห็นอันนี้คนตกใจนะคะว่าบริษัทนี้บริษัทเดียวหรือเปล่า
แล้วบริษัทอื่นล่ะจะเป็นแบบนี้ไหมแล้วยกเลิกได้จริงเหรอ
หลายบริษัทวันนี้เนี่ยชี้แจงมาเลยนะฮะบอกไม่เลิกนะครับอืม
คือสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยค่าเบี้ยของเขาถูกนะ
ถือว่าถูกนะตอนที่ทำนะก็จะได้ค่าชดเชยเยียวยาถ้าติดโควิดแสนนึง
แต่เบี้ยประกันก็ทำตั้งแต่หลักร้อยอะนะฮะตรงนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับทางสินมั่นคงออกหนังสือมาหลายบริษัท
วันนี้ออกหนังสือยืนยันต้องออกยืนยันนะฮะ
เพราะมีคำถามว่าเอาแล้วบริษัทอื่นจะทำยังไงนะฮะ
อย่างมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กก่อนเลยนะครับ
ยืนยันสำหรับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยประกันภัยนะฮะ
เมืองไทยประกันภัย ยืนยันสำหรับลูกค้าของเมืองไทยประกันภัย
ทั้งรายใหม่และต่ออายุที่ถือกรมฐานประกันภัยไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าคือโควิด
ขอให้อุ่นใจและมั่นใจว่าเรายังพร้อมดูแลและให้ความคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัย
นี่ฮะมาดามแป้งยืนยันเลยนะครับกรุงเทพประกันภัยก็ยืนยัน
อีกหลายบริษัทประกันนะครับก็ออกมายืนยันว่าไม่เลิกนะครับ
แต่คำถามมันมีแน่นอนว่าเอ๊ะแล้วบริษัทประกันเขา
เขาจะมาเลิกแบบนี้ได้ไหมเราเอาประกันไปแล้วแล้วอยู่ดีเขาขอเลิกได้ไหม
ค่ะคือในกรมทันประกันภัยเนี่ยค่ะมันจะมีในส่วนของเงื่อนไขในการยกเลิกกรมธรรม์
มันจะมีระบุอยู่ในกรมทันอยู่แล้วว่ามีเงื่อนไขในการยกเลิกอย่างไรได้บ้าง
ครับ อืม แต่ว่าในของสินมั่นคงประกันภัยเขาก็อ้างอิงข้อกฎหมายมานะ
ข้อเงื่อนไขอะไรต่างข้อสองข้อสี่ข้อสาม ใช่เขาก็ไปอ้าง
สองจุดห้าจุดหนึ่งอะไรอะไรพวกเนี้ย อ่า เขาไปอ้างเงื่อนไขในการยกเลิก
แต่หลายบริษัทก็ไม่ยกเลิกนะฮะค่ะครับทีนี้ค่ะเกิดคำถามจริงจริง
ว่าสินมั่นคงจะมายกเลิกแบบนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อย
ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความ
ติธรรมในสังคมออกมาโพสต์เลยคลิปนี้เลย
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปภต้องออกคำสั่งมาให้ชัดนะคะ
ว่าข้อสัญญาที่ระบุให้ยกเลิกสัญญาได้มีผลทางกฎหมายหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากประกันภัยโควิดจัดว่าเป็นสัญญาประเภทหนึ่งตามกฎหมายแพ่ง เมื่อเป็นสัญญาก็อาจมีการบอกเลิกสัญญา
ซึ่งก็ต้องระบุเงื่อนไขในการบอกเลิกสัญญาเอาไว้ในสัญญาด้วย ครับ
แต่สัญญาประกันภัยไม่ได้ยึดแค่หลักกฎหมายแพ่งอย่างเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นการทำสัญญากันระหว่างเอกชนต่อเอกชนด้วยกันก็ตาม
แต่เป็นการทำสัญญาระหว่างในทุนกับผู้บริโภค ประชาชนอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ
นายรณรงค์บอกว่าเพื่อนทนายผมซื้อประกันอันนี้กันเพียบเลย
จะฟ้องกลับด้วยซ้ำนะถ้าจะยกเลิกจริงลองฟังเสียงดูนะคะ
สารผู้บริโภคเองก็ได้เพราะอย่างแรกเลยประชาชนไม่ได้ผิดอะไรอะ
ก็ซื้อประกันคุณน่ะก็เคลมปกติอะ แล้วจะบอกให้นะครับว่าเนี่ย
แล้วเขาจะฟ้องบริษัทคุณแน่นอนถ้าคุณยกเลิกเขาแบบนี้

มันไม่ได้หรอกประชาชนเดือดร้อนเยอะขนาดนี้
ผมถือว่าการยกเลิกตรงนี้ไม่เป็นธรรม

ประชาชนก็สามารถฟ้องเพิกถอนยกเลิก
คำสั่งที่คุณออกมาตัวนี้ได้อยู่แล้ว
หลายคนวันนี้เนี่ยถึงขั้นไปดูเรื่องของผลประกอบการ รายได้รายรับรายจ่ายของบริษัทเลยนะฮะ ที่มีข่าวว่าสินมั่นคงเนี่ยหุ้นร่วงเลยอะ วันนี้ปิดตลาด
นี่หุ้นร่วงเลยอะสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ รายได้รายรับรายจ่าย
เขาผลประกอบการเนี่ยคนก็ไปดูอย่างไตรมาสหนึ่งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนี่ฮะกำไรสุทธิคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ใช่ไหมฮะ วันนี้หุ้นตกนะ ค่ะ หุ้น

เลขาธิการคอปภนายสุธิพลทวีชัยการนะครับ

เรื่องการมาบอกยกเลิกประกันภัย
เพื่อให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนนะครับ
ก็จะอธิบายแง่มุมของกฎหมายต่างอยู่สามข้อ

โดยบริษัทสำหรับกรมฐานประกันภัยโควิด สิบเก้า
สินมั่นคงเนี่ยจะยกเลิกประกันภัยโควิดของคนที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้
นี่นะฮะ ซึ่งเลขาธิการคอปภคุณสุทธิพลบอกว่า
ถ้าเกิดยังไม่ยอมทำตามก็คงต้องยกระดับใช้แนวทางทางกฎหมายในการบังคับใช้กันต่อไป
เพื่อคุ้มครองประชาชนนี่ก็ออกเป็นกฎระเบียบอะไรออกมาเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะสรุปคือยกเลิกไม่ได้นะคะ

ใช่ค่ะคือสินมั่นคงก็อ้างว่าในกรมทันทุกกรมทันจะมีเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์บอกเลิก
ก็ใช้เงื่อนไขตรงนั้นคปภ.บอกว่าจะใช้เงื่อนไขตรงนั้นในการบอกเลิกไม่ได้
สรุปคือตอนนี้ยังไม่ได้ต้องหารือกันเพิ่มเติมว่าสินมั่นคงจะว่ายังไง

ณขณะนี้ก็ยังไม่มีท่าทีอะไรเพิ่มเติมออกมานะฮะ
นอกจากการยืนยันมาสองครั้งในวันนี้ว่า
ก็ขอยกเลิกกรมฐานตรงนี้นะครับ